ไปดูเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นเกือบสิบคนนะฮะรุมทำร้ายตำรวจที่แม่ห้องศรคือกลางดึกกลางดื่นเนี่ยมารวมตัวกันกินเหล้า
นะมันก็ผิดพรกฉุกเฉินเรื่องการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอยู่แล้ว
ไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ที่ได้ยินเสียงปืนสองนัดเนี่ยคือตำรวจต้องยิงเปิดทางเพื่อจะหนีไปก่อนนะฮะ
เนี่ยพวกนี้จับกลุ่มกันกินเหล้ากันอยู่ริมถนนตรงเนี้ย
เกรงกลัวกฎหมายไม่กลัวโรคระบาดอะไรเลยนะครับ
ชาวบ้านเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไปค่ะนะพอสายตรวจมาเนี่ย
อยู่กันสิบกว่าคนก็เลยไม่กลัวตำรวจนะ
ตรวจสอบแล้วนะครับเป็นชาวเขาเผ่ามูเซอร์นะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่วัยรุ่นเนี่ย
ออกมาจับกลุ่มกันแบบนี้นะครับตำรวจก็มาระงับเหตุนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอปางมภานะครับที่แม่ห้องศรนะฮะ
ตำรวจก็ขับรถผ่านมาก็มาตักเตือนนะแต่ถูกคนนึงเนี่ย
อ้างว่าตอนที่ตำรวจขับเข้ามาเนี่ยได้ยินเสียงตอนแรกใช่ไหม
บอกตำรวจเหยียบเท้าผมนี่ฮะแล้วก็รวมตัวกันไปทำร้ายตำรวจนะฮะ
ตำรวจต้องยิงปืนเพื่อเปิดทางหนีนะครับถามว่าทำไมวัยรุ่นกลุ่มนี้ถึงได้แบบโอ้โห
ไม่กลัวอะไรตำรวจเลยนะตามรายงานเนี่ยบอกว่า กลุ่มเนี้ย มีผู้ใหญ่เนี่ย
ที่คอยดูแลอยู่เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ มักจะก่อเหตุเสมอแล้วคนคนนี้
มักจะมาขอมาเคลียร์มาปณีประนอมแล้วก็เลยได้ใจไม่กลัวใครแม้กระทั่งตำรวจ
แต่เรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับล่าสุดนะฮะพันตำรวจเอกชัยเดชไคฤทธิ์นะครับ
ภูมิกับการสพปังมาภาจังหวัดแม่ห้องศรบอกว่าไม่มีแล้วจะกลุ่มไหนก็ถูกดำเนินคดีทั้งนั้น
นี่ต้องยิงเปิดทางหนีนะครับเหตุการณ์นี้ผู้กำกับการสปสพปางมะผ้าบอกว่า
คนที่ก่อเหตุเนี่ยตรวจสอบแล้วมีเจ็ดคนเป็นชาวมูเซอร์ดำนะ
ทำร้ายตำรวจสายตรวจนะครับไม่พอใจที่ไประงับเหตุ
หลังจากที่เมาสุราส่งเสียงดังจับกลุ่มอยู่ริมถนนนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มคืนวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาในเขตตลาดสดปางมะผ้า
วันที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวไว้ได้คนหนึ่งนะฮะ
เป็นชาวเขาเผ่ามูเซอร์ดำ อายุสามสิบปีชื่อนายจำรัฐเล่าสือ ค่ะนะฮะ
คนนี้เป็นคนที่คว่างขวดเบียร์ใส่ตำรวจตอนไประงับเหตุด้วย
จนตำรวจเนี่ยศีรษะแตกไปนายหนึ่งนะฮะ ต้องเย็บไปสามเข็มนะครับ
แล้วก็เป็นคนที่เคยมีปัญหาในการที่ก่อเรื่องก่อราวกับตำรวจเนี่ยมาสามครั้งแล้ว
ก็ถูกแจ้งไปหลายข้อหานะร่วมกันทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ต่อสู้ขัดขวาง
ทำให้เสียทรัพย์แล้วก็เมาสุราหรือว่าพวกผิดพรกรฉุกเฉินอะไรพวกนี้นะครับ
เดี๋ยวจะไล่ตามตัวจับให้หมดนะฮะสำหรับคนที่ก่อเหตุค่ะโอ้โห